เทิดจักรจันทร์ครับ

พี่อาร์ตคะก็มัน habit
ร้อน
มาตะโกนแหกปากใส่กันดิฉันตกใจมากนะคะ

คนหนึ่งเป็นแชมป์คนหนึ่งเป็นตัวแม่อยู่ในวงการแฟชั่น

โอ๊ย ฉันคงเอาตุ๊กตาบายมาสู้ดีไหม

เพราะว่าวันนี้บ้านของเราอบอุ่นมากเลยค่ะ

คุณเต้ปิยรัฐกัญจารึกนะคะ

ย้ายบ้านเก่งเหลือเกิน
ตกลงอีท่าไหนมาอยู่ไทยรัฐเราเนี่ยฮะ
มาอยู่ไทยรัฐนี่แหละนะคะ

จริงแล้วก็ตามที่ทราบกันนะครับ
แล้วก็ขอขอบคุณแฟนดีกว่าที่ยังเหนียว แน่นกับเราอยู่ อืม

เดี๋ยวเวทนอนแหละ เดี๋ยวจะเหลือไม่เหลือให้น้องๆแนะนำตัวกันก่อนดีกว่าดูซิ
เหลืออะไรให้น่าดูน่าชมกันบ้าง

ซ้อมก่อน ทำไมมันผินคนอื่นแต่เช้าเลย
ครับผมชื่อฟิล์มจากทีมเก้าครับผม ค่ะ
สวัสดีครับ ผมโทนี่ทีมพี่ก้าวครับ อื
สวัสดีครับ ผมเบสจากทีมพิก้าเหมือนกันครับ
ครับผมพีคครับจากทีมพี่จักรจันทร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมบอสโซทีมเก้าครับ

เชอรี่ความพิเศษสุดเลยคนนี้

ปีนี้มันมีความพิเศษหลากหลายมาก
นะคะไม่ว่าจะเป็นคู่พี่น้อง

นายแบบหน้าเดิมก็มา
รวมไปถึงความพิเศษอยู่ข้างพี่แจ๊คเลย

แต่เท่มากเลยนะ
เล่าให้ฟังหน่อยเราเนี่ยต้องฝ่าฟันยากกว่าหนุ่มคนอื่นหรือเปล่าคุณจิ๊บ

ดังนั้นเพอร์ฟอร์มานซ์ก็ต้องเตรียมเรื่องความแข็งแรงไว้
เพื่อที่จะสู้กับพวกเขาได้ ค่ะ

ใช่ฮะความเล็กไม่เป็นอุปสรรคครับผม

นี่ค่ะ มีใครอยากขิงอีกไหม

ทราบมาว่าเป็นนักร้องสายวาก
สาวเห็นหน้าอย่างเดียวก็กรี๊ดคอจะแตกอยู่แล้ว
พอเจอเขาว้าเข้าไปเนี่ยขนลุกทั้งตัวเลยค่ะคุณเต้ เออ
ขึ้นชื่อว่าชาวล็อกนะครับ เป็นนักฆ่าอยู่แล้วครับผม นี่

ขอวักแบบตอนโชว์เมนเทอร์เขาหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้หาวเหรอคะหรือว่าไง?

ค่ะโทนี่บ้างคะหนูสู้เขาไหวไหมคะเนี่ย

ก็หนุ่มแดนอีสานความมั่นใจเพียบครับ

วันพบญาติค่ะคุณผู้ชม เอาเหรอทำไมน่า

ครับลูกครึ่งครับผมอ่าพ่อเป็นอเมริกาครับ อ๋อ

คุณเต้พูดถึง mentor แต่ละคนหน่อยในปีนี้
บอกเลยว่าเมนเทอร์หน้าใหม่ก็มีเขาก็เมนเทอร์ที่เคยเป็นคู่กัดกันก็มา
จู่ก็กลับมารวมตัวกันด้วย

ทุกๆซีซั่นก็จะมี สาม ทีมนะครับ
แล้วก็แข่งกันเพื่อหาผู้ชนะหนึ่งคน

แต่ว่าที่จะปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยไปเรื่อยคือ
เพราะว่า The Face แบบเอาแน่เอานอนไม่ได้ต้องคอยจับตาตลอดว่านางมีเซอร์ไพรส์ตลอดเวลา
ที่อย่างที่เนี่ยกำลังบอกอยู่เลยว่ามันมีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัย
แล้วก็ตามสถานการณ์ในช่วงที่ถ่ายทำด้วยเช่นเดียวกันนะครับ

เคยลบราค่าฟันตีฟันแทมาก่อน
ปีหน้า ตีกันก่อน ซีซั่นก่อนหน้านี้ตีกันแทบตายมาซีซั่นนี้
ต้องกอดคอกันจูบปากรักเดียวใจเดียวช่วยกันสุดฤทธิ์
ทีมแฮปปี้นางเอกแบ๊วอย่างเมนเทอร์เราเอาอยู่ไหมลูก
ไม่เคยหวั่นนะฮะโดนโดนกดดันโดนอะไรก็ชิวๆอะครับ อ่า
เพราะว่าเราก็เราก็เก่งพอตัว
ผมก็บอกเลยจริงว่าผมก็หลากหลายผมก็เก่งพอตัว
ใช่ไม่เคยกลัวหรอกครับ เรียกว่านี่ค่ะคือเป็นน้ำจิ้มนะคะ

พร้อมแม่อาร์ตก็จะมาด้วย อ๋อนะคะเรียกว่าเต็มที่ โอ้ครับ
แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ก็ต้องอดใจรอกันไปหน่อยแต่ว่าเกมแรกแมทแรก

อาบีน่าของพี่อาบีน่าเออ ยกยกยกมือทำไม คุณผู้ชมนะ